เอาละค่ะมาถึงเวลาที่ดิฉันแล้วก็เธอเนี่ยนะคะ
เราจะอวบเราจะผอมจะร่างเล็กยังไงก็แล้วแต่นะคะ
แต่ว่าการที่มีร่างกายที่มันดูเฟิร์มดูกระชับอะ
คือแบบมันดีมากดีกว่าการปล่อยให้เซลไรนะคะ
กระแทกขาไปกระแทกขามานะคะ
น่ากลัวมากเลยเธอ เดินนะ โอ้โห

นะคะวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปแบบหุ่นเสียแบบคลีนคลีนเขาเรียกว่ากล้ามนิดๆนะคะ

แล้วมันจะดีเหรอเธอการที่ผู้หญิงเนี่ยมีกล้าม
มันก็จะดูแบบแข็งกระด้างไม่น่าธนุถนอมเราจะไปแข็งแข่งกับผู้ชายเขาทำไม
เสียเปรียวเวอร์ หุ่นเสียเปรียวเวอร์
หุ่นเสียเปรียเวอร์สัปดาห์นี้
พาคุณผู้ชมมาออกกำลังกายสลายไขมันกันง่ายๆ

โดยในวันนี้เราจะมีโค้ชเมย์หญิงและเมย์ชาย มาสานฝันสาวๆหุ่นเสียเปรียวเวอร์กันค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของ weight training นะคะ
และวันนี้สำหรับการเรียนการสอนเป็นวันแรกเราจะเรียนในเรื่องของ body weight นะคะ
Bodyweight Exercise เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการออกกำลังกายที่ตอนนี้กำลังนิยมกันมาก ๆ
การออกกำลังกายแบบนี้จะใช้น้ำหนักของตัวเองเป็นตัวต้านทานการเคลื่อนไหว
เพื่อสร้างกล้ามเนื้อให้ออกมาสมส่วนสวยงามค่ะ
โอ้โห แค่ยืดคอตามในท่าแรกแค่เนี้ย ก็รู้สึกกล้ามเนื้อเริ่มทำงานแล้วแหละค่ะ
เห็นไหมล่ะคะ ง่ายมาก

เราก็จะมาทำการ squat นะคะ squat คือการเล่นก้นสำหรับผู้หญิงหลาย ๆ คนนะคะ
ที่อาจจะช่วยในเรื่องของให้ก้นกระชับนะคะ ไม่ให้ย้อย
แล้วก็ได้ในเรื่องของต้นขานะคะทำให้มีต้นขาที่แข็งแรงนะคะ
การ squat อย่างแรกเลยสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น weight training นะคะ
เราจะยังไม่ให้ใช้น้ำหนักเราจะให้ใช้น้ำหนักของตัวเองก่อน
ในการ squat นะคะอะอย่างแรกนะคะ ยืน ปลายเท้า
กว้างเท่ากับหัวไหล่เรานะคะ แล้วก็ทำมือจับมือไว้เพื่อให้การทรงตัว balance นะคะ
แล้วก็ย่อลงไป แอนก้นนิดนึง
โอเคค่ะ ขึ้นปึ๊บ
อย่างแรกเลย พอเราย่อลงไป squat ลงไป
เข่าเราจะไม่เลยปลายเท้านะคะ อ่า แล้วก็แอนขึ้น
ก้นไม่หย่อนย้อยกระชับแบบเนี้ยย่อสู้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยค่ะโค้ชขา
อย่าอย่าย่อลงอีก อย่าย่อลงอีก อีกนิด ฮึบฮึบไอ้
เริ่มตึงแล้วล่ะค่ะ จากที่เราสควอตเสร็จแล้วนะคะ
ต่อไปนะคะเราก็จะมาเริ่มการสไลด์นะคะ เพราะว่าพอเราเคาะเสร็จแล้ว
ปุ๊บเราต้องต่อเนื่องโดยการสไลด์เลยนะคะเพราะว่ามันช่วยในการ
เผาผลาญไขมันนะคะ อย่างแรกเลย เราขึ้น หนึ่ง สอง สาม เหวี่ยงมือ
นะคะ จะเป็นจังหวะแบบนี้ แล้วเราเพิ่ม speed นะคะ

แบบนี้นะคะ เป็นเวลาหนึ่งนาทีนะคะ
หนึ่งนาทีจากนี้เริ่มนะคะหนึ่งสองสามเบี่ยงมือ
หนึ่ง สอง สามเบี่ยงมือ หนึ่ง สอง สามเบี่ยงมือ
หัวใจเต้นเร็วมากเลยค่ะ สูบฉีดปรี๊ดปราดสุดๆ ท่องไว้ค่ะ
ไขมันออกไป ไขมันออกไป ไขมันออกไป
นะครับท่าต่อไปคือท่า push up หรือว่าท่าวิดพื้นนั่นเองครับ
เป็นท่า body weight ที่สามารถบริหารร่างกาย upper body ได้ดีท่าหนึ่งนะครับผม
อ่านะครับเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจาก การนอนราบลงไปบนพื้นเลยครับ
นอนราบไปเลยครับ มือนะครับจะอยู่บริเวณราวนมนะครับ
หรือว่าตรงหน้าอกนะฮะ เสร็จแล้วยกขาล่างขึ้นครับ
ยกท่อนขาขึ้น อ่าเสร็จแล้วครับดันตัวขึ้นมา
โดยที่ลำตัวยังตั้งตรงอยู่นะครับผม
ครับ ข้อศอก จะไม่แคบมากนะครับ
เฉียงออกไปทางด้านข้าง สี่สิบห้า องศา แล้วก็วิดลงไปครับฮึบ
ครับถูกต้องครับ ท่านี้นะครับบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่
หน้าอกแล้วก็หลังนะครับผม แล้วก็มีหลังแขนด้วย
เป็นการบริหาร upper body ได้ครบส่วนเลยนะครับผม
ตอนลงหายใจเข้าพอดันพื้นหายใจออก ขึ้นมา
มาบ้านอย่างเราสู้อยู่แล้ว เอาฮึบฮึบฮึบดันตัวขึ้นมา ดันขึ้นมาสิคะ
เพื่อแขนเพื่อไหล่ที่สวยงาม โอ้ยโค้ชขารอนักเรียนด้วยจ้า
สำหรับ knee push up เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มต่อกันที่ท่า
อ่า speed ค่ะ speed นี่คือเราจะทำต่อเนื่องกับท่าท่านี้ push up นะคะ เพราะว่าจะได้เป็นการ burn ไขมันเข้าไปด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ร่างกายหยุดอยู่กับที่นะคะ ค่ะ ค่ะ บอกเลยว่าท่านี้เนี่ย burn ไขมันสุดๆไปเลย เตรียมท่าวิดพื้นแล้วปั่นให้สุดพลังไปเลยค่ะ
ครับสำหรับท่าสุดท้ายวันนี้นะครับคือ one arm one leg plank นะครับผม
เริ่มต้นจากท่าเตรียมความพร้อมถ้าพร้อมวิดพื้นนะครับผม
เราจะยกแขนกับขาสลับข้างกันครับ ยกแขนขวายกขาซ้าย อ่า
แล้วก็สลับข้างกันครับผม ท่านี้นะคะจะต้องเกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ
อ่าท่านี้ช่วยในเรื่องอะไรคะโค้ชเมชัยคะ
คือการช่วย ถ่วง balance ครับ stabilizer ของกล้ามเนื้อครับผม
ค่ะแล้วก็ได้ในเรื่องของหน้าท้องนะคะแกนกลางลำตัวนะคะ
แหมได้ทั้งขาแขนหน้าท้องดูยากแต่ได้ประโยชน์มากแบบเนี้ย
ก็เอาใจไปเลยสิคะ งานเนี้ยเตะขาสูงโชว์คุณสามีข้างๆได้สบาย
เลย เอาเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สู้เขาค่ะ
ทำเข้าไป อย่าเพิ่งเหนื่อยนะจ๊ะ เพื่อหุ่นสวยรวยเสน่ห์ของเรา
เรียกได้ว่าเป็นการ cool down แบบหนึ่งเลยก็ได้ค่ะสาวๆ
แค่นอนสลับหัวกับคนข้างกาย ยกสะโพกแล้วสลับเหวี่ยงขากันไปเลย
ใช้อุปกรณ์ให้น้อยที่สุดไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหน
คุณไม่ได้เข้ายิมคุณเพิ่งทำงานบ้านเสร็จคุณติดธุระ

สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ
สำหรับโค้ชเมเล็กแล้วก็โค้ชเมใหญ่นะคะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โห การเนื้อกระชับนี่มันดีจริงเลย
เรื่องการเผาผลาญของไขมันเนี่ยมันทำให้บุคลิกมันดีมาก
ทำให้ต้นขากระชับทำให้ก้นกระชับนะคะ
แล้วถ้าเกิดหายใจให้ถูกต้องเนี่ยหน้าท้องแบนราบด้วย
ไม่ให้หัวเข่าเลยปลายเท้า หัวเข่าอยู่เลยปลายเท้าแอนตัวค่ะแอนตัว แอนฮะ เอาเมื่อย อ๋อได้ อะยืนคุยก่อนยืนคุยก่อนนะคะ นี่มันแค่สัปดาห์แรกเธอ โอ๊ย เมื่อยมาก ยืนคุยดีๆได้ไหม เมื่อกี้เขาก็สอนแล้ว อ๋อ
อยากหุ่น fit and firm แบบนี้นะคะ ต้องติดตามรายการแม่บ้านประจัญบานของเรา
ในช่วงหุ่นเสียเปรี้ยเวอร์ค่ะใช่
แล้วค่ะ และถ้าอยากฟินเนี่ยนะคะ จะต้องติดตามให้ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไปเลยนะคะ

ที่เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนนะคะไปสวยประหยัดฉบับโฮมเมดนะคะ
มาอีกแล้วเนี่ย จะเป็นอะไรต้องติดตามกันได้เลยนะคะ
รวมถึงการเสาะหาที่พักหลักร้อย และของอร่อยหลักสิบด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ฟินกันได้ต่อในทางเฟซบุ๊คหรือว่าไอจีของรายการแม่บ้านประจันบานนะคะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ